ไปดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์แม่ค้าอาหารทะเลคนหนึ่ง
เขาขับรถเลยเวลาเคอร์ฟิลล์นะฮะ

แต่ว่าเหมือนกับถูกรีดไถเงิน

สุดท้ายถูกบังคับให้นั่งแกะหอยนังลม

ผู้หญิงคนนี้เขาขับรถไปรับอาหารทะเลมา
ขากลับเนี่ยมันเลยเวลาคือประมาณสักห้าทุ่มยี่สิบ
ตำรวจเรียกครับพาไปถึงโรงพักบอกว่าเนี่ยนะ
มันต้องเจอหลายกระทงเดี๋ยวจะขอไปเคลียร์กับสารวัตรก่อน
สุดท้ายกลับมาเรียกเงินแปดหมื่นบาท

ต่อรองไปต่อรองมาลดให้เหลือสี่หมื่น

สุดท้ายลดให้เหลือหมื่นนึง ค่ะ

สุดท้ายสามีก็ต้องไปยืมเงินเข้ามา

แล้วก็โอนผ่านทางแอปในมือถือไปให้กับตำรวจ

หลังรถคุณมันมีกุ้งหอยหมูปลาใช่ไหม

ครบตามจำนวนหนึ่งหมื่นบาทที่เขาเรียกค่าปรับไป
แล้วก็ย้ำว่าอย่าเอาเรื่องไปบอกใครนะ
แล้วให้เธอเนี่ยนั่งแกะหอยนังลมให้กินนะฮะ
ได้ด้วยเหรอคะ เออเอาไปนั่งกินแกล้มเหล้าอะครับ
เธอก็เอาเรื่องนี้นะไปโพสต์สุดท้าย
ถูกตำรวจโทรเข้ามาข่มขู่ด้วยครับ
บอกให้ไปที่ตู้ให้ไปกดที่ตู้หนูบอกว่าพี่ถ้าหนูไปกดที่ตู้อะ
หนูกดไม่ได้ไวไฟจะต้องหลุดแน่นอนหนู

หนูโทรไปขอเงิน

เข้าบัญชีเราใช่แต่เขาสั่งห้ามหนูว่า
ห้ามบอกใครทั้งสิ้นในเรื่องนี้

บวกกับปูบวกกับ หอยนางรมหอยนางรม

อืม พี่ต้อง

ที่หนูจะต้องเอาค้อน ตี
เอามาตีแล้วเอามางัดแล้วก็เปิดใส่จานให้เขา
แล้วคือเห็น ไอ้หอยเนี่ยเราต้องเปิดให้เขากินด้วยเองด้วย
ใช่ค่ะแล้วแถมนะพี่เขานั่งกินเหล้าต่อหน้าเราเลย

เพราะว่าสารวัตรก็เป็นลูกคนใหญ่คนโต
แล้วก็ ลูกน้องก็มีอิทธิพลอยู่กับคน
ในวงการสีเทาและสีดำ
ล่าสุดนะฮะทางด้านของพลตำรวจตรีกฤษฎาแก้วจันดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงก็ยอมรับเลยครับว่า
เหตุการณ์นี้มันมีมูลความจริงเบื้องต้นสั่งย้ายตำรวจในชุดนี้ไปแล้ว
ระดับชั้นประทวนที่มีการพาดพิงไปถึง
ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
แล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้หนึ่งชุดนะฮะ
แล้วคาดว่าจะรู้ผลในเจ็ดวัน
อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวของจังหวัดพัทธลุงเอง

มันอยู่ในความสนใจของประชาชนเนื่องจากว่าไปพบ
พฤติกรรมตำรวจชุดนี้สร้างความเดือบร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก
หมายความว่ามีการไปเรียกเงินชาวบ้านตลอดเลยครับ
บางคนเดินเป็นหมื่นบางคนเดินเป็นแสน

เดี๋ยวต้องรอสอบสวนก่อนว่าจะมีมูลความจริงมากน้อยเพียงใด